ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็สมดังที่ตั้งใจแล้วก็ที่พยายามมาโดยตลอดค่ะ ถือว่า
รู้สึกวันนี้ เป็นคำขอบคุณที่ดังที่สุดอย่างที่เกรซเคยพูดเอาไว้ค่ะ
คริสต์แล้วก็ครูบาช้างแล้วก็อาจารย์
วันนี้เต็มที่เกินหนึ่งร้อยค่ะ
อย่างหนึ่งนะอย่างหนึ่งนาทีตอนที่กำลังจะประกาศแล้วตอนนั้นเรานึกอะไรอยู่
ตอนนั้นก็ภาวนาว่าให้เป็นเรานั่นแหละค่ะ เราบอกว่าเป็นฉันสิ เกรซค่ะเกรซคนต่อ
ที่อยากจะมาเป็นนางแบบ ไม่เคย
ไม่เคยผ่านอะไรมาในวงการนี้นะคะแล้วก
ก็พยายามเต็มที่ ใส่แมส ไงบ้าง
รู้สึกโชคดีมากค่ะ เป็นคนแรกที่มี mentor ที่มีแม่ถึงสองคน

พี่ชาล่ะครับ แวบแรก ที่เห็น แวว เออ แม่ใหญ่ มาค่ะ แม่ใหญ่ ที่เราเล็งตั้งแต่ครั้งแรก ดีใจสิคะ

การด้วยใช่ไหมคะมันก็แบบ

ย้อนกลับไปที่ตอนเลือก
ว่า มี character

เวลาแรกพี่เห็นแวว
ดีใจ
แล้วเราก็ดีใจ

แล้วค่ะก็พยายามที่จะ

รายการเลยเพราะตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายก็ต้อง
ไปถามน้องว่า น้องไป

ต้องสานต่อจากสิ่งนั้นแล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้เขาเพราะว่ายิ่งท้ายๆเกมมันก็จะยิ่งดุเดือด
จนมาถึงวันนี้คือเกรซเขาก็ไม่

ก็ก็ดีใจ

แล้วความรู้สึกที่เราได้

ก็ก็ดีใจ

คนแกก็ แต่

มันต้องดีแบบขาดลอยก็เป็นสิ่งที่บอกเวฟตลอดเวลาทุกวันนี้เวฟก็ทำ

ชัดเลย ไม่เหมือน
อะไรนะคะ

เวลาแรกพี่เห็นแวว

เขาชนก็น่าจะใช่พี่แก้ว ตีห้า

ว่า คนจีน ใช่ไหมพี่

เลยเพราะฉะนั้นก็ก็ขอขอบคุณจริงๆครับ

คนจะดู
ลิซ่าวันนี้คนก็คาดหวังคนลุ้น
ว่าจะมาไหมไม่มา ก็
มาถึงแล้วล่ะค่ะ แล้วก็
ก็ สาม

ตกใจหมดเลย
เราอยากมาแบบด้วยความที่เรารู้สึกว่า
เราอยากมาเป็น เอ่อ สาว

นะคะมา สองอย่างที่เรา จริงๆมันก็

เรื่องอะไรมันก็เป็นอย่างที่พี่เต้บอกนั่นแหละค่ะ
ไม่ฟังเหตุการณ์บางอย่าง

แล้วใช่
วานยาวมาก มันก็
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีก็พยายามที่สุด

ต่อนั้น คือมัน

เวลาแรกพี่เห็นแวว
เวลาแรกพี่เห็นแวว
เวลาแรกพี่เห็นแวว
ไม่
เพราะว่าตอนนั้นเป็นงานของต่างประเทศด้วยจริงๆอะค่ะมัน

ไม่แล้วก็ เหตุการณ์ เหตุการณ์ หลายอย่างเราเราก็เหตุการณ์ ต่างๆที่
ก็เลยก็เลยออกมา

ค่ะ ไม่ได้มีอะไรนะครับ
เวลาแรกพี่เห็นแวว

ทำไมอยู่ฝั่งนี้กันหมดวะ ฝั่งนี้ไม่มีคน
ว่าเออกินไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลัง มาบอก
แล้วพอพี่ชาไป ลูกก็เลยอยู่คุยให้นะ ก็คือ

คริสเนี่ยช่าก็รู้สึกว่า เขาแหม โอ้โห

เราก็รู้สึกว่า
ได้ ก็ ก็อยู่จริงๆค่ะ

จะไปยังคะ

นะดีไหมเออ สัญญา

ก็เอาเป็นว่าขอให้ทุกคน
ความสุขมากๆกันนะคะจริงๆมันไม่ได้มีอะไรหรอก
ก็เป็น อ้าว เปลี่ยนเรื่องซะงั้นเลย เอ้ยนี่
คือจะได้เคลียร์ใจหายข้องใจ

ตาน้องแบบ

แล้วก็ดีใจด้วย
ด่าไม่ด่าชม เอาให้เต็มที่

กันค่ะ เคลียร์แล้วเนาะโฟกัสที่ น้องดีกว่า
พี่เกรซ
เวลาแรกพี่เห็นแวว
ให้พี่ติ

You get me?

ยังไงอะ เกรซไม่เคยคิด
ไม่เคยฝันว่าตัวเองจะได้มาร่วม
แปดสิบเก้าและแปดสิบเก้า
มาก แต่ให้โอกาสพี่เกร

เกรซก็ไม่รู้อาจจะไม่มี
เวลาแรกพี่เห็นแวว

คือ เรื่องสีผิวของเกรซค่ะเกรซอยากจะบอกให้ทุกค
เลยว่า secret ใช่

แปลว่า
ได้มาก่อนแต่เราชนะได้

เป็นตัวอย่างของโลกเลยนะครับ
จริงแล้วหลาย ๆ ประเทศที่

เป็นต้นต้นต้นต้นฉบับ
นี่คือสิ่งที่ก็จ้องมองอยู่ว่าเราทำ

ซึ่งก็จะออกมาบอกกัน

ก็กำลังจะเริ่มถ่ายทำพรุ่งนี้ก็ออดิชั่น นะครับก็ เหลือง

มากันได้เยอะๆเลย ที่นี่ก็มา อ้าวก็ต้องรอ

ครับ เออครับ
ค่ะ